เราเริ่มต้นกันด้วยคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
เมื่อมีชายวัยห้าสิบห้าปีก่อเหตุ
ใช้น้ำมันเบนซินราดแล้วก็เผาทั้งเป็นอดีตคนรักนะครับ

แต่ว่าที่สุดแล้วตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
จอบประเด็นคืนนี้เราจะพาไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
รวมทั้งภาพกราฟิกในการประกอบคดีนี้
แล้วก็มูลเหตุของคดีในการก่อเหตุด้วยครับ
ชายสูงวัยร่างเล็กรายนี้คือนายสมปองวินหาร

คือผู้ต้องหาตามหมายจับที่บุกเดี่ยว
ราดน้ำมันและจุดไฟเผาอดีตคนรักจนบาดเจ็บสาหัส
โดยมูลเหตุในครั้งนี้เพียงเพราะผิดหวังจากความรัก
ซึ่งคดีนี้ชุดสืบสวนสพเมืองนครปฐม
ใช้เวลาแกะรอยจับกลุ่มเพียงห้าวัน
บ่ายสามของวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนสภ.เมืองนครปฐมได้พาตัวนายสมปอง
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุ
ที่ตลาดสดในตัวเมืองนครปฐม
ท่ามกลางเสียงกร่นด่าจากชาวบ้านในพื้นที่
นายสมปองได้เล่าขณะชี้จุดว่า
ช่วงเย็นวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้ที่หลังตลาด
จากนั้นจึงใช้สายยางที่พกติดตัวมา
ดูดน้ำมันจากถังรถจักรยานยนต์กรอกใส่ขวดพลาสติก
สายตาข้างนอกสายตรวจอะมองสายตาข้างนอก ดูกันกันหน่อย สายตรวจไม่ต้องมองนี่สายตรวจ
ลุงสูบยังไง แต่ก่อนมองข้างนอกเป่าใช่ไหมลุงสูบยังไงเป่าครับอ๋อเป่าใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องทำท่าเมื่อนะพอแล้ว เอาแม็กถ่ายยัง แม็กถ่ายยัง อ่าโอเค แล้วลุงแล้วลุงถือไว้ไงมอไซค์จอดไว้ที่นี่ใช่ไหม อ่า ทำท่าทำท่า ร้อยเวรเห็นนะ
เมื่อของอยู่ในสภาพพร้อมลงมือ
นายสมปองเดินปรีไปที่ร้านขายลูกชิ้น
ที่มีนางอุไรวันอินทจักรอายุ สี่สิบห้า ปี

นายสมปองจัดการเทน้ำมันที่กรอกใส่ขวด

และจุดไฟเผาทันทีโดยไม่พูดจาใด
หลังก่อเหตุนายสมปองถูกสะเก็ดไฟบาดเจ็บเล็กน้อย
ต่อมานายสมปองเห็นว่านางอุไรวันถูกชายคนสนิทเข้าช่วยเหลือ
เขาจึงวิ่งไปที่รถจักรยานยนต์และหลบหนีไป
การทำแผนใช้เวลาไม่นาน
เพราะในระหว่างที่ทำแผนอยู่นั้น

พยายามจะปรีเข้ามารุมประชาธรรมหลายครั้ง
จนตำรวจต้องตัดสินใจจบการทำแผน
ผู้กำกับสพเมืองนครปฐมเผยถึงมูลเหตุในครั้งนี้
มาจากความโกรธแค้นที่นางอุไรวันผู้บาดเจ็บ

และจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่า
นายสมปองจึงแค้นและก่อเหตุขึ้น

หลบหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านเกิดในจังหวัดขอนแก่น

ทางตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกับนายสมปอง
เขาก็เคยมีเคยมีการทะเลาะกันครับก็มีลงประจำวันแจ้งแจ้งความ
จัดไว้สักครู่นะก็เมื่อสักครู่นี้มีหกหนึ่งสองหนึ่งกำไว้หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่ ที่สะพานแล้วหนึ่งหนึ่งหกโบตา
ครับ สอบสวนเบื้องต้นเขาให้การว่ายังไง ให้การรับสารภาพครับ

ข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้
ความเสียหายที่มาจากการหึงหวงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ก็มีหลายครั้งที่ผู้เสียหายต้องเสียชีวิตจากการเป็นทาสอารมณ์
นับว่าเป็นโชคดีของนางอุไรวัน
ที่ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ทันท่วงที
แม้จะต้องอยู่ในความดูแลของทางแพทย์อย่างใกล้ชิด
ภายในห้อง ไอ ซี ยู ก็ตาม
แต่อย่างไรก็ตามบาดแผลนี้จะยังคงอยู่กับครอบครัวของนางอุไรวันไปตลอด
และทุกคนก็ได้แต่หวังและภาวนาว่าเมื่อไหร่เหตุอาชญากรรม
ที่มาจากปมการหึงหวงจะหมดไปจากสังคมไทย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน